มาดูที่เรื่องของผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่โรงพักเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
หัวหมอบวกงูเข้าไปอีกเป็นหัวหมองู
โกหกจ่าที่นั่งอยู่ข้างหน้าบอกว่าจ่าจ่าข้างในมันมีงู
มาจับงูให้ผมหน่อยผมกลัวมากเลย
เนี่ยคุณตำรวจก็เข้าไปกะจะเข้าไปช่วยเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาคนนี้เป็นคดียาเสพติดนะเข้าไปช่วยเพราะว่าถูกร้องขอ
เขาก็บอกเอ๊ะมันเป็นแผนหรือเปล่าก็พยายามนะกระชากคอเสื้อแล้วให้บอก
หลังติดผนังไว้ติดผนังไว้อย่าขยับนะ

พี่ดาบแกก็ระแวงไงกลัวว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะหนี
ก็เลยพยายามที่จะกันส่วนหนึ่งแล้วไหนล่ะงูไหนล่ะงูก็พยายามหา
นี่ค่ะในขณะที่งมหาอยู่
ผู้ต้องหาบอกว่าผมกลัวงูผมนั่งได้ไหม
ผมนั่งได้ไหมขอนั่งหลังจากนั้นก็ไปนั่งที่มุมนี้นะคะ
เขาก็พยายามที่จะหางูแล้วก็พยายามที่จะกันผู้ต้องหา
ซึ่งอยู่ในห้องคุมขังแบบนี้ด้วย
แต่ว่าสรุปสุดท้ายผ่านไปประมาณหนึ่งนาที
ในขณะที่พี่ตำรวจพยายามจะหางูแล้วก็ตีงูให้นะ
ออกไปแล้วเปิดประตูแล้วแถมล็อกกุญแจ

แล้วพี่ตำรวจก็ไม่ละความพยายามนะคะ
พยายามที่จะตะโกนบอกเพื่อนตำรวจหน้าห้องขัง
บอกว่าผู้ต้องหานี้ผู้ต้องหานี้
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนวิ่งตามเหมือนกันนะ
แต่ตำรวจที่วิ่งตามก็โชคร้ายนะคะ
โชคร้าย ค ว่ำ โอ้โ ห
หน้าขมัมแบบนี้นะคะก็เลยวิ่งตามไม่ทัน
ทีนี้เดือดร้อนกันทั้งโรงพักเลยค่ะ

ไปตามหาแต่ว่าสรุปก็เป็นข่าวดีจับกลุ่มตัวได้นะคะ
ภาพสักครู่นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมด้วยกันนะคะ
มุมแรกคือในห้องขังของสพเสนา
ผู้ต้องหาคือชื่อว่านายกมลโกมลวิทย์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเขาออกอุบายบอกว่ามีงู

เดี๋ยวมันจะกัดผมนะเดี๋ยวมันจะฉกผมนะ

จากตอนนั้นหลังจากนั้นนะคะดาบตำรวจรัชดาสุภวงศ์

ถือไม้หน้าสามไปเลยค่ะจะไปตีงูให้
แต่ดาบตำรวจรัชดาก็ยังมีการระแวงนะคะ
ว่ามันเป็นแผนหลบหนีของในเบ้นหรือเปล่านะ
ภาพก็พยายามคว้าคอเสื้อดันให้นายเบ้นอยู่ข้าง
ช่วงที่อยู่ในห้องขังแต่ว่าสรุปสุดท้ายนะคะ
ในเบ้นใช้จังหวะที่พี่ดาบเขาเผลอ
เปิดประตูแล้วก็วิ่งหนีไปเลยนะคะ
แล้วภาพกล้องวงจรปิดถัดมา
คืนเดียวกันวิ่งตามผู้ต้องหาออกไป
แต่ล้มซะก่อนหน้าโรงพักพอดีเลยนะคะ

มันมีป่าย่าอยู่ใกล้โรงพัก

เท่านั้นแหละค่ะตำรวจระดมกำลังกับหน่วยกู้ภัย
ไล่ตามหาผู้ที่หลบหนีออกจากห้องขังนะคะ
พื้นที่นี้ก็คือป่าย่าหมู่ที่สามตำบลบางดมโคอำเภอเสนา

สรุปแล้วมาจับได้ ตอนตีสามบริเวณป่าปลือ
คือ เวลาที่เขาก่อเหตุได้ประมาณสามทุ่ม

กว่าจะหาตัวเจอเนี่ยนะคะหกชั่วโมงผ่านไป
สรุปแล้วอยู่ในป่าหน้าโรงพักนั่นแหละ
จับกลุ่มตัวได้เข้ากลับมาที่เดิมเลยพี่
ต้องกลับมาอยู่ที่เดิมในห้องขังเหมือนเดิมนะคะ
ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีกด้วย
ข้อหาแรกหลบหนีห้องควบคุม
สอง นวงเหนียวกักขังเจ้าหน้าที่
สำหรับผู้ต้องหาที่หนีออกจากห้องขัง
คดียาเสพติดมีของกลาง เก้าสิบสี่ เม็ดเนี่ยนะคะถูกควบคุมตัวตั้งแต่เย็น สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่ไงเบนส์เบนส์หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
หมองูเนี่ยนะคะ แล้วก็ตายเพราะงูเนี่ยนะคะ พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดนี่คือข้อหาเดิมนะ
ก่อนหน้านี้ตำรวจบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คิดว่าน่าจะเป็นอุบายของเบนซ์
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เบ้นเนี่ยชอบบอกปวดท้องท้องเสียบ้างก็มี
ก่อนหน้านี้ประมาณบ่ายวันเดียวกันเนี่ยนะคะเบ้นบอกว่าปวดท้องปวดท้องมากเลยต้องไปโรงพยาบาล
คือถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลเลยนะและหลังจากนั้นคุณหมอเอ่อขออภัยตำรวจพาไปเจอคุณหมอที่โรงพยาบาล
สุดท้ายก็กลับมาอยู่ห้องขังเหมือนเดิมเวลาผ่านไปถึงสามทุ่มคิดเรื่องใหม่ออกไง
คิดเรื่องงูออกอุบายเรื่องงูอีกนะคะสรุปสุดท้ายไปไหนไม่รอดเหมือนเดิมนะคะเบนซ์ค่ะ